แชมป์เก่านะครับครั้งที่แล้วแล้วก็เจ้าของแชมป์สูงสุดหกสมัยในรายการนี้
ก็เตะทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยที่มาเลเซียนะครับ
ก็เคยเจอกันมาครั้งเดียว ในนามทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยย้อนไปนะครับ
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในศึกเอเชียนคัพ อ่า
ปี เก้าสอง รอบคัดเลือกตอนนั้นนะครับ ปี เจ็ดสอง ตอนนั้นขออภัยนะครับ
ก็ทีมไทยเนี่ยถล่มสิบศูนย์เลยครับที่สนามสุพัชลาศัยนะครับ
เกมดังกล่าวเนี่ยเป็นเกมที่ทัพช้างศึกเนี่ยชนะคู่แข่ง
ขาดลอยสุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับครึ่งแรกยิงไปหก
ครึ่งหลังได้บวกอีกสี่ ธีรทรบุญมาทันครับ
เพราะว่าเป็นนักเตะชุดใหม่แล้วก็ไม่ค่อยเห็นการเล่นสักเท่าไหร่
ก็จะพยายามทำเต็มที่เก็บสามแต้มให้ได้
ก็เหลือนักเตะที่เป็นแชมป์ครั้งก่อนประมาณเจ็ดคนนะครับ
ส่วนที่เหลือก็เป็นนักเตะหน้าใหม่ทุกคนมีความกระหาย
ในการติดทีมชาติและต้องการพิสูจน์ตัวเองให้แฟนบอลได้เห็นและก็ยอมรับครับ
สถิตินัดเปิดสนามของทีมไทยครับในอาเซียนคัพ สิบสาม ครั้งที่ผ่านมา
ชนะไปเก้าครั้งนะครับเสมอสี่ไม่เคยแพ้นะครับ
ถ้านับเฉพาะครั้งที่ชนะเนี่ย
ถ้าชนะเกมเปิดสนามจบด้วยการเป็นแชมป์หกครั้งนะครับ
ก็ไล่เรียงตามปีไปเลยนะครับแล้วก็ได้รองแชมป์อีกสองครั้ง
แล้วก็เข้ารอบรองชนะเลิศนะครับอีกหนึ่งครั้งในปี สองพันสิบแปด ครับ
คราวนี้มีรายงานเรื่องของค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับ
จริงมันมีหลายราคามากเดิมทีเนี่ยมูลค่ามันสูงนะครับ
สูงถึง สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่า เก้าสิบห้า ล้านบาทโดยประมาณนะครับ
จริงมันสูงกว่านี้อีกนะครับแต่ว่ามีการลดลงมาเหลือหกสิบเก้าล้านกว่าๆนะครับ
แต่ว่าไม่มีช่องไหนซื้อก็ตัวเลขขนาดนี้ครับจะไปหาเงินที่ไหนคืนล่ะครับ
ก็ต้องพูดกันตามตรงหากนับตามข้อมูลนะปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ครับ
ทุกชาติเขาซื้อหมดแล้วครับก็เหลือประเทศไทยนี่แหละครับที่ยังไม่ซื้อนะครับ
คราวนี้ช่องทางในการถ่ายทอดสดครับของแต่ละประเทศนะครับ
ลาวกัมพูชานะครับของทางเมียนมาเนี่ย
ยังไม่มีการเปิดเผยไม่รู้ว่าช่องไหนยังไงแต่เขาซื้อไปนะครับ
เวียดนามโอ้โหก็เยอะเลยหลายช่องทางมากนะครับ
มีทั้งทีวีแล้วก็ออนไลน์
ฟิลิปปินส์นะครับก็มีทั้งทีวีแล้วก็ออนไลน์
สิงคโปร์ก็มีทั้งทีวีแล้วก็ออนไลน์
มาเลเซียเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับทีวีแล้วก็ออนไลน์
อินโดนีเซียก็ซื้อครบเลยทั้งการถ่ายทอดทางทีวีแล้วก็ออนไลน์
บรูไนยังซื้อเลยครับคู่แข่งทีมไทยเกมแรกเนี่ยนะครับ
ขนาดเขาเนี่ยไม่ได้ลุ้นแชมป์นะเขายังซื้อครับ
แล้วก็มีนอกทวีปเรามีเกาหลีใต้ซื้อไปนะครับ
ก็จะถ่ายเฉพาะ แมชที่อินโดนีเซียมาเลเซีย
ครับ อ่าฟุตบอลโลกนี่พันกว่าล้านซื้อกันได้
แต่อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับว่ามันไม่ได้อยู่ในกฎข้อไหนก็ตาม
แต่สุดท้ายนี่คือรายการที่คนไทยจะต้องได้ดูโดยตรง
เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะขยับกันยังไงนะครับ
ผมก็เชื่อว่าเกมต่อไปอาจจะมีลุ้นเหมือนกัน
เพราะถ้ากลับมาเล่นที่บ้านเราเจอฟิลิปปินส์แล้ว
คนไทยไม่ได้ดูอันนี้น่าสนใจมากนะครับ